ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ชายบุกเข้ามาในห้องแล้วมีมีดนะ

แทงผู้หญิงเธอพยายามกรีดร้องลั่นเลย

นะครับอย่านะ พี่ทำอะไรอะ พี่เป็นผู้ชายนะคะ

แล้วคนข้างห้องก็คือเธอเองก็เป็นผู้หญิง

ได้แก่ตะโกนว่าพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรหยุดเลยหยุดเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เป็นในห้องเช่าที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ

แต่เราถามคนที่ถ่ายคลิปเลย
พลเมืองดีเนี่ยขอเรียกว่าคุณเอละค่ะ
คุณเอเล่าให้ฟังว่าห้องของคุณเอ

แล้วตอนเย็นสี่โมงครึ่งได้ยินเสียง

ตอนนั้นเสียงมันดังแล้วยังไม่รู้ไงว่าต้นเสียงมาจากที่ไหน
ห้องอื่นก็ออกมาจนรู้อะค่ะ
ว่าห้องมันมาจากข้างห้องคุณเอนี่แหละ
เสียงนั้นมันมาจากข้างห้องคุณเอนี่แหละ
แล้วจังหวะนั้นน่ะนะได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วยถี่ขึ้นใช่ไหม
เคาะประตูเนี่ยเคาะเรียกไม่มีใครเปิด
ท้ายที่สุดเธอไปด้านหลังห้องแล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้กำมีดเหมือนกับกำลังจะแทงผู้หญิงอยู่อะค่ะ
เธอรีบบอกว่าแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลย
จังหวะนั้นผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะแย่งมีดจากผู้ชายคนนี้มาได้เล่มนึง
แล้วผู้ชายเขายังมีมีดอีกเล่มนึงเขาวิ่งออกไปไปขึ้นรถของผู้หญิงแล้วก็ขับออกไปเลยอะค่ะ
ทีนี้คุณเอบอกนะไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงที่โดนผู้ชายจะจ้วงแทงเนี่ยเขารู้จักกันไหม ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าฝั่งตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้แต่ไม่ได้บอกความสัมพันธ์ว่าเป็นยังไง
ลุงที่อยู่หน้าหอพักเนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าก็เห็นผู้ชายคนนี้ขับรถมาจอดที่หน้าหอพักตั้งแต่เช้าแล้วมาเกิดเหตุตอนเย็น
ลักษณะผู้ชายคนนี้เขาเหมือนเมายาด้วย ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานนะ
คือเขาต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย ถ้าเกิดผู้เสียหายจะมาแจ้งความเดี๋ยวต้องสืบสวนต่อด้วยค่ะ